สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เลือกตั้งผ่านไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด วันแล้วนะครับ
จนป่านนี้ยังหาความชัดเจนไม่ได้ทางการเมือง คนก็ลุ้นกันอยู่ว่าเออ
เลือกตั้งผ่านไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด วันแล้ว
แล้วจะยังไงต่อ ใครฝ่ายไหนจะได้เป็นรัฐบาล
ก็ไม่ชัดเจนเพราะ จำนวนตัวเลขสสที่แท้จริง
ยังไม่ประกาศออกมาไอ้ที่เราเห็นเห็นกันเนี่ย
นั่นเป็นตัวเลขสอสอเขต สอสอบัญชีรายชื่อที่ออกมา
ที่เห็นเห็นกันอยู่ก็เป็นการคำนวณที่ไม่ใช่กรกตคำนวณ
ฉะนั้นความชัดเจนว่า พักไหนจะได้สอสอที่แท้จริงเท่าไหร่
ยังไม่มี ต้องไปรอโน่นล่ะครับ วันที่เก้าพฤษภาคม
ซึ่งเป็นกรอบระยะเวลาที่กกต.จะต้องประกาศรายชื่อ ออกมา
อย่างเป็นจังกะทางการ ประกาศจำนวนสสออกมาอย่างเป็นทางการ
ฉะนั้นเมื่อตัวเลขสอสอยังไม่นิ่ง
มันก็ลามไปจนกระทั่งถึงว่า เอาแล้วพักไหน จะได้สอสอมากกว่า
จะได้มีโอกาสจัดตั้งรัฐบาล แล้วก็ยังมีปริศนาขึ้นมาอีกว่า
ระหว่างพักเพื่อไทย ที่ได้สอสอเขตมากกว่า
กับพักพลังประชารัฐ ที่ได้คะแนน
นี่ก็ยังยังไม่ได้ข้อยุตินี่จะว่ากันโดยมารยาทนะครับ
ยังไม่ได้ข้อยุติ แล้วก็มีคำถามตามมาอีกว่า
เมื่อตั้งแล้ว ถ้ารัฐบาล ฝ่ายไหนตั้งก็ตามแต่เถอะ
เสียงสอสอในสภาปริ่มน้ำ แปลว่าชนะกันไม่ขาด
เสียงสอสอปริ่มน้ำเนี่ยในอดีตที่ผ่านมา
เราก็เห็นกันมาว่า สภาเกิดความวุ่นวาย
มีการต่อรองไม่นิ่งโหวตแต่ละครั้งแต่ละที
ต้องนั่งลุ้นกันว่า พระราชบัญญัติสำคัญสำคัญ
กฎหมายสำคัญสำคัญจะผ่านไหม
เอาถ้าไม่ผ่านก็อยู่ไม่ได้
เหตุการณ์ในอดีตที่เคยมีลักษณะอย่างนี้
ก็มีการต่อรองอะไรกันวุ่นวายไปหมด
ในที่สุด รัฐบาลก็ไม่มีเสถียรภาพ
เดินหน้าแก้ปัญหาประเทศไม่ได้
เพราะมัวแต่วุ่นกันอยู่กับปัญหาทางการเมืองในสภา
จนกระทั่งคิดกันว่าถ้าถึงเวลานั้นแล้วจะยังไง
ถ้าถึงเวลานั้น นายกลาออก แล้วปรับสูตรคอลโมใหม่
ปรับสูตรพักร่วมรัฐบาลใหม่เอาอยู่ไหม
เอาถ้าเอาไม่อยู่ยังไงอีก ยุบสภา แล้วเลือกตั้งใหม่
ให้คนลงคะแนนตัดสินกันอีกทีนึง
คราวนี้เอาเสียให้ชัดว่าจะเลือกฝั่งไหนเป็นรัฐบาลบริหารประเทศ
นี่คือทิศทางที่ที่กำลังจะเกิดขึ้นฉะนั้นในช่วงเวลานี้จนกว่าถึงวันที่ยี่สิบ
วันที่เก้าพฤษภาคม บรรยากาศการเมืองก็จะเป็นอย่างนี้ บรรยากาศการเมืองก็จะเป็นอย่างนี้
ยังไม่นิ่งยังไม่แน่นอนยังอึมครึม และมันก็มีผลต่อเศรษฐกิจอย่างที่ทราบกันอยู่
อย่างที่ทราบกันอยู่ ทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะอะไรครับ ผมบอกมาตลอดว่าทั้งหมดนี้เป็นความพิสดารของการวางกฎเกณฑ์กติกา
เราไปเขียนกฎไปเขียนกติกาอะไรไว้ซึ่งไม่เคยเหมือนทุกครั้ง ทุกครั้งเลือกตั้งเสร็จเรารู้แล้ว
ก็ที่ว่าจัดจัดรัฐบาลกันหน้าจอโทรทัศน์ วันรุ่งขึ้นก็รู้แล้ว ว่าใครจะได้เป็นรัฐบาล
รัฐบาลจะตั้งเร็วตั้งช้าแต่ว่าอย่างน้อยคนได้รู้ ได้เห็นรูปร่างของหน้าของรัฐบาลพรรคไหนรวมกับพรรคไหน
แต่ว่าจนมาถึงวันนี้เมื่อยังไม่ประกาศรายชื่อสสเขตออกมาสสเขตสสบัญชีรายชื่อให้แน่ชัด
มันเดินไปถึงจุดนั้นไม่ได้เพราะทุกคนต้องรอคะแนนรอผลการเลือกตั้งจริงๆออกมาเสียก่อน
ถึงแม้ว่าลึกๆเขาจะจับไม้จับมือกันไปล่วงหน้าแล้วแต่ว่าเมื่อ ผลคะแนนตัวจริงยังไม่ออกมา ก็ ก็ทำอะไรไม่ได้
แล้วโดยเฉพาะสสบัญชีรายชื่อท่านทราบใช่ไหมครับว่าในที่สุดระหว่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยการเลือกตั้งสสมาตรา
กับกฎหมายรัฐมนูลที่เป็นตัวแม่มาตราเก้าสิบ
ข้อความแย้งกันครับ ผมบอกตั้งแต่คราวที่แล้วว่ามันเป็นไปได้ยังไง
คนร่างรัฐมนูลกับคนที่เป็นกรรมธิการ ไปนั่งพิจารณา กฎหมายลูกเนี่ย ก็พวกเดียวกัน
ทำไมไม่หารือกันเสียให้ชัดในการประชุมร่วมระหว่างกรรมาธิการที่มาจากกรรมการร่างรัฐธรรมนูญกับกรรมาธิการที่พิจารณาเรื่องพรบประกอบรัฐธรรมนูญ ก็เคยประชุมร่วมกัน แล้ว แล้วทำไมจึงเกิด

ภาวะ ไม่สอดคล้องกันระหว่าง กฎหมายรัฐธรรมนูญกับกฎหมายลูกกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเอาเป็นว่ากฎหมายแม่กับกฎหมายลูก เออทำไมไม่สอดคล้องกันอันนี้คนก็งง สุดท้ายก็จะนำไปสู่การตีความ
กกตยื่นตีความ มีซุ้มเสียงมาจากศาลรัฐธรรมนูญบอกว่า ศาลรัฐธรรมนูญอาจจะไม่รับตีความ
เพราะถือว่านี่เป็นบทบาทอำนาจของกกตโดยแท้ กกตทำอะไรก็ทำไปมีอำนาจหน้าที่อยู่แล้ว
เว้นแต่ว่าเมื่อคิดคำนวณออกมาแล้ว มีพรรคที่เขาไม่เห็นด้วยกับวิธีการคำนวณนั้น เขาไปร้องศาลรัฐธรรมนูญร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ
เมื่อถึงเวลานั้นแหละ ศาลรัฐธรรมนูญจึงรับตีความแปลว่า ให้เกิด ให้มีกรณีผู้เสียหายก่อน แล้วไปร้อง ตอนนี้ยังไม่มีผู้เสียหายเกิดขึ้น
นี่ข่าวมาว่าอย่างนั้น นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่จะทำให้การเมืองอึมครึมต่อ
แต่ว่าในที่สุด มาจนถึงวันนี้ถ้าถามว่า รูปร่างหน้าตารัฐบาลจะเป็นยังไง
ต้องตอบตามเนื้อผ้าว่า ในที่สุด เขาก็จะใช้วิธีการ เลือกนายกรัฐมนตรีก่อน
แล้วถึงฟอร์มพักรัฐบาล ถ้าฟอร์มพักรัฐบาลก่อน
แล้วไปเลือกนายกรัฐมนตรี วิธีการนั้น ยุ่งยากครับ
แต่ว่าถ้ายืมมือสวสองร้อยห้าสิบคน รวมกับสสส่วนหนึ่งทางซีกพลังประชารัฐ
เลือกพลเอกประยุทธ์เป็นนายกให้ได้ก่อน
เมื่อมีนายกรัฐมนตรีแล้ว ชัดเจนแล้วว่าทางฝั่งนี้ได้นายกแล้ว
ฝั่งนี้ฟอร์มรัฐบาลแน่ ก็จะกวักมือ
คนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งอีกฝากฝั่งหนึ่ง
มารวมกับพักที่ได้เป็นรัฐบาลแน่ง่ายขึ้นครับ
ไหนยังมีทฤษฎีของหูเห่า ก็คือว่ามาทั้งพักไม่ได้
แต่มาเป็นคนคนมาเป็นกลุ่มกลุ่ม มารวมกับทางนี้
ถูกพักมีมติครับไม่เป็นไรภายในหกสิบวัน
ย้ายเก็บผ้าเก็บผ่อนย้ายมาอยู่กับทางพักทางนี้ได้
นั่นก็อีกทฤษฎีหนึ่งที่เขาคิดว่าเอาล่ะไปแบบนี้
เลือกนายกก่อน แล้วก็กวักมือพักที่อยู่อีกฝากหนึ่ง
มาร่วมเป็นรัฐบาล แล้วถ้าเอาไม่อยู่อีก
มาตรการสุดท้าย อ้าวนายกถึงเวลาขึ้นมา
อาจจะปรับสูตร รัฐบาลหรือนายกลาออก
คนที่กระจองงอแงกันอยู่ก็ไม่อยากให้นายกลาออก
ในที่สุดเอาไม่อยู่อีกทำยังไง ยุบสภาเลือกตั้งใหม่
ฉะนั้นมาถึงวันนี้ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีความชัดเจน
แต่ว่าค่อนข้างจะชัดแล้วว่าเขาจะใช้มาตรการเลือกนายกก่อน
ยืมมือสวเลือกนายกก่อนแล้วฟอร์มรัฐบาล
ง่ายกว่าที่จะฟอร์มรัฐบาลก่อนแล้วถึงไปเลือกนายก
และนี่คือขีดเส้นใต้ของการเมืองของวันเสาร์นี้ครับ